ที่วันนี้เนี่ยขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งนะคะ
เป็นพาดหัวตัวรองพบร่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้พลีชีพขณะทำงาน
ศพผ้าติดกิ่งไม้ห่างจากจุดน้ำซัด ห้า กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ออกไปลาดตระเวน
ขณะปฏิบัติหน้าที่เจอน้ำป่าซัดแล้วก็พลัด
ทีนี้ก็มีการสูญหายเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามสิบชั่วโมงในการค้นหา

ทางโฆษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้แถลงถึงเรื่องนี้นะคะว่าพบศพเจ้าหน้าที่รายนี้แล้ว
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการช่วยกันนำศพของ
นายปากรปักกฐินอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
สังกัดหน่วยพิทักษ์ป่าเขาบันไดตำบลแก่นมะกรูด

ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ
ซึ่งก็ได้นำศพที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ในน้ำขึ้นมา
แล้วก็นำไปไว้ที่หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยแม่ดี
ที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อยู่กลางป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ
และต่อมาค่ะหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
นายธานีวงนาค รวมถึงนายปัญญาใช้เฮงนายอำเภอบ้านไร่
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านไร่
ก็ได้ร่วมเดินทางชนะสูตรศพนะคะ
ตั้งแต่บ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยภารกิจในครั้งนั้นที่นายปากรได้ไปทำ
ก็คือการป้องกันกลุ่มพานป่าลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่า
ทั้งหมดที่เข้าไปทำภารกิจคือเจ้าหน้าที่สี่นาย
โดยในช่วงระหว่างที่กำลังข้ามลำห้วยอยู่นะครับ
นายปากรปักกฐินตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่า

ขอเป็นคนแรกที่จะเดินลอยคอข้ามลำห้วย
จากนั้นจะให้เพื่อนอีกสามคนทยอยข้ามลำห้วยมานะครับ

เพราะว่าในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ย
มีฝนตกติดต่อกันมา สองถึงสาม วันคุณนะครับ

แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดพาร่างจมหายไป

ซึ่งไม่ทันที่เพื่อนจะช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันเลยนะฮะ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันอีกสามคนปลอดภัยนะครับ
ซึ่งทางด้านหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ก็เปิดเผยนะคะว่าผู้ตายปฏิบัติหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่ามานานกว่า สิบแปด ปี

ในการลาดตระเวนป้องกันตัดไม้ทำลายป่า

ทีนี้จากการที่ค้นหาร่าง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหาร่างกว่า สามสิบ ชั่วโมง
ซึ่งก็ไปพบว่า
จุดที่พบศพห่างอยู่จากจุดที่เกิดเหตุ

ก็ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
หลังจากนี้นะคะจะนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดห้วยขาแข้งอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีต่อไปด้วยนะคะ ครับ